เราคุยทุกเรื่องที่คุณอยากรู้
รักยังไงที่เราจะใช้หัวและใจไปพร้อมๆกันนะคะ

มีข้อความที่ส่งมาให้อีเมลที่ส่งมาให้กันเยอะเลย
ในการเลือกคำถามและตั้งคำถามเข้ามา
บางคนบอกว่าไม่ได้อยากได้คำตอบอะไร
แค่อยากจะมาแบ่งปันประสบการณ์ที่ตัวเองเจอ
ยินดีที่สุดนะคะอย่างน้อยเรื่องราวที่เราเจอ

แต่อย่างน้อยยังเป็นวิธีคิดให้กับคนอื่นได้
จะได้มาเรียนรู้กันในพื้นที่ตรงนี้ด้วย

คำถามวันนี้เป็นคำถามที่ส่งมาจากคุณผู้ชายคนหนึ่งนะคะ
ซึ่งปกติเนี่ยแน่นอนคำถามที่ส่งเข้ามา

แต่ตอนนี้ผู้ชายเยอะมากเลยที่เจอปัญหาความรัก

สวัสดีครับคุณอ้อยผมชื่อต่อ
ระหว่างพิมพ์เรื่องราวนี้รู้สึกแปลกเหมือนกัน
ไม่คิดว่าวันหนึ่งต้องมานั่งพิมพ์ปัญหาของตัวเองให้กับคนที่เราไม่รู้จักได้ฟังแต่กลับสบายใจอยากเล่าจนบอกไม่ถูกผมเริ่มเข้าใจท่านอื่นๆที่เขียนเรื่องราวมาปรึกษา
ซีรีส์เรื่องหนึ่งเขาพูดถึงเรื่องของการปรึกษาเหมือนกันเขาบอกว่าปรึกษาคนที่ใกล้ตัวมากจนเกินไป
เพราะว่ากลัวว่าคำถามของเขา
ปัญหาของเขาจะไปกระทบจิตใจหรือเปล่า

อย่างน้อยสบายตัวสบายใจ
เพราะคนที่อยู่ในเรื่องราวที่เล่ามา

ก็ไม่ได้สามารถจะเอาเรื่องราวเหล่านี้ไปบอกกับเจ้าตัว

ผมยอมรับว่าผมเป็นคนเจ้าชู้คนหนึ่ง
แต่ถ้ามีแฟนคบกันจริงจังเมื่อไหร่ก็จะเบาความเจ้าชู้ลงไปบ้าง
แค่เบาลงนะแต่ก็จะมีพูดคุยหยอดบ้างตามประสา
กระทั่งมาเจอกับแฟนคนล่าสุดจีบติดจากการแซวเธอบ่อยจนใจอ่อนนี่แหละครับ
อายุน้อยกว่าผมเจ็ดปีด้วยอุปนิสัยน้องเป็นคนน่ารัก
ง่ายไม่คิดเล็กคิดน้อยไม่จู้จี้จุกจิกมีเหตุผลไม่เหวี่ยงไม่วีน
ก็เลยทำให้เราคบกันนานที่สุดเท่าที่ผมเคยมีแฟนมาเลยคือสามปีกว่า
โอ้คนนี้คบนานนะคะด้วยความที่เธอดูเป็นผู้ใหญ่เข้าใจโลกเข้าใจผม
ก็เลยไม่ค่อยอึดอัดว่าต้องปรับตัวอะไรมากมีไปเที่ยวต่างจังหวัดกับเพื่อน
กินเหล้าบ้างหยอดสาวบ้างนิดหน่อยใช้ชีวิตได้ตามสบายใจแบบไม่อึดอัด
ซึ่งตลอดเวลาที่ผ่านมาเธอก็ไม่เคยบ่นหรือว่าอะไร
ทำให้ผมรู้สึกสบายใจมากเมื่ออยู่กับผู้หญิงคนนี้
เคสเก่าที่เลิกรากันไปผมเคยสงสัยจนถามเธอนะครับว่า
เอ๊ะเธออยากให้ผมปรับอะไรตรงไหนไหมเธอก็บอกว่า
หนูเชื่อว่าพี่รู้ว่าอะไรควรทำอะไรไม่ควรทำดังนั้นหนูเชื่อการตัดสินใจของพี่
ตอนนั้นผมก็คิดเลยว่าผมเองก็ไม่ได้พยายามจะต้องเป็นแฟนที่ดีที่สุด
สำหรับเธอแต่ผมก็ไม่ได้ถึงขั้นเป็นคนเลวร้าย
ผมไม่ได้ทำผิดอะไรหรือไปเป็นชู้ทางกายหรือทางใจกับใคร
ดังนั้นสิ่งที่ผมทำถือว่าไม่ได้เป็นแฟนที่แย่นัก
แม้ว่าผมจะไม่โชว์ความหวานเหมือนคู่อื่นแต่คนสนิทรอบตัวผมทุกคนรู้ว่าผมมีแฟนแล้ว
โดยรวมเรียกว่าผมแฮปปี้กับรักครั้งนี้มากจนคิดอยากแต่งงานใช้ชีวิตคู่กับเธอ
ดังนั้นเมื่อปลายปีก็เลยคิดขอเธอแต่งงาน ก็เลยเข้าไปคุยกับผู้ใหญ่ทั้งสองของผมและของเธอ
โดยที่เธอไม่รู้ว่าผมไปคุยครอบครัวของเธอไม่ได้แย้งอะไรเขาบอกว่าเรื่องนี้เนี่ย
ให้ลูกสาวเขาตัดสินใจก็แล้วกันลูกรักใครก็รักตามลูกนั่นแหละ
ผมก็เลยจัดแจงจะขอเธอแต่งงานในวันเกิด ซึ่งผมพาเธอมาทานข้าวที่ร้านอาหาร
เค้กไว้อย่างดีกะว่าจะขอเธอแต่งงานหลังจากที่เธอเป่าเค้ก
ซึ่งเมื่อเวลานั้นมาถึงภาพที่ผมเองมองเอาไว้กะเอาไว้คือเฮ้ยเธอต้องดีใจมาก
แต่มันไม่เป็นอย่างที่ผมคิดเลยครับคุณอ้อยเธอดูตกใจแต่ไม่ดีใจสักนิด
ไม่รับแหวนจากผมที่สำคัญเธอปฏิเสธการขอแต่งงานของผมครับ
และเธอให้เหตุผลว่าสามปีที่ผ่านมาเธอพยายามเข้าใจวิถีชีวิตในแบบของผม
จนวันนี้เธอรู้แล้วล่ะว่าผมรักอิสระมากกว่าชีวิตเธอ
ดังนั้นเธอก็เลยไม่อยากจะพยายามเข้าใจชีวิตผมอีกต่อไปแล้ว
สุดท้ายเธออยากขอเลิกกับผมเป็นของขวัญวันเกิดเธอในปีนี้
เพื่อที่เธอจะได้ให้โอกาสตัวเองได้ไปเจอคนใหม่ที่รักเธอได้มากกว่าผม
เป็นการเลิกกันที่ไม่มีการโวยวายไม่มีการทำร้ายร่างกายเหมือนแฟนเก่าที่ผ่านมา
แต่ผมกลับรู้สึกจุกเจ็บและอายมากเธอบอกผมว่าเธอเป็นผู้หญิงปกติทั่วไปแหละ
อยากได้ความใส่ใจอยากรู้อยากเห็นความเป็นไปของแฟนเธอก็มีอารมณ์หึงหวงนะ
แต่แค่เธอเป็นคนไม่แสดงออกผมก็บอกนะครับว่าแล้วทำไมถึงไม่บอก
อยากให้ผมเป็นยังไงทำไมไม่พูดเธอก็บอกว่าคนที่เป็นแฟนกันเรื่องแค่นี้ยังไม่รู้
ก็ไม่ควรที่จะคบกันต่อ ผมยอมรับว่าส่วนหนึ่งผมอาจจะชอบเล่นชอบแซวกับผู้หญิงคนอื่นมากไปหน่อย
แต่มันก็เหมือนกับผู้ชายหลายคนที่ถ้าไม่บอกตรงผมก็ไม่รู้ว่าเธอต้องการอะไร
ผมผิดอะไรอีกไหม เรื่องที่ผ่านมาเดือนกว่า
ผมรู้สึกว่าผมวนเวียนง้อเธออยากให้เรากลับมาคบกัน
แต่ทุกครั้งเธอจะพูดสั้นๆว่าให้ผมกลับมาทบทวนว่าผมผิดหรือต้องแก้ไขอะไรบ้าง
ให้ไปคิดเองคิดได้แล้วค่อยมาคุยกัน
คำถามข้อที่หนึ่งผมไม่รู้ว่าผมผิดอะไรขนาดนั้นเลยหรือ

สาวสองทำไมผู้หญิงมีอะไรชอบไม่พูดผมเองก็เป็นคนที่เดาไม่ค่อยเก่ง
ข้อสามผมเป็นคนแบบนี้ตั้งแต่วันแรกที่คบกันสรุปผมเปลี่ยนหรือเธอคาดหวังมากขึ้น
และข้อสี่ เผื่อเธอฟังอยู่คุณอ้อยช่วยผมง้อเธอหน่อยนะครับ

ก่อนจะง้อเธอนะคะ ลองทำความเข้าใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นก่อนนะ ที่ผ่านมามันคืออะไรกันแน่เนาะ ความรักเป็นเรื่องของคนสองคนค่ะ เราเองมองในมุมเรา รู้สึกว่าเป็นความรักที่ดีๆ มีคนเข้าใจ ไม่งี่เง่า ไม่ตาม
หยอดผู้หญิงคนไหนก็ได้ก็ไม่ได้นอกใจหรือนอกกายซะหน่อย
ไม่ใช่แฟนที่ดีแต่ก็ไม่ได้แย่ เราคิดแต่มุมของตัวเองค่ะ
แบบที่ไม่ได้ถามเธอด้วยซ้ำว่าเฮ้ย อยากให้เราเป็นแฟนแบบไหนกันนะ
คำตอบที่น้องเขาเคยบอกว่าหนูเชื่อว่าพี่รู้ว่าอะไรควรทำ
อะไรไม่ควรทำดังนั้นหนูเชื่อการตัดสินใจของพี่
เชื่อไหมคะว่าเป็นประโยคที่ต้องตีความให้ดีเลยนะเพราะนี่คือความกดดัน
และถามกลับในเวลาเดียวกันคำว่าหนูเชื่อว่าพี่รู้ว่าอะไรควรทำ
อะไรไม่ควรทำแต่เรายังทำต่อในสิ่งที่ผู้หญิงที่ไหนจะสบายใจอะคะ
แฟนเราหยอดคนนั้นทีอ่อยคนนี้ทีแล้วก็บอกว่าไม่ได้คิดอะไร
พ้องก็รู้หมดเลยไงว่าเรามีแฟนแต่ก็ยังโชว์โสดแบบนี้ได้
คนอื่นจะรู้สึกว่าแฟนเป็นผู้หญิงแบบไหนล่ะคะ
ให้แฟนทำขนาดนี้เชียวหรือ หรือผู้หญิงคนนี้อดทนเนอะ
เอาความอดทนเข้าแลกความรักเลยเหรอ
คือถ้ามองอีกมุมอะค่ะเหมือนเราให้เกียรติเขาน้อยไปหน่อยอะค่ะ
เราไม่รู้สักนิดว่าอะไรควรทำหรืออะไรไม่ควรทำ
หรือรู้ทั้งรู้แต่คิดว่าไม่เห็นเป็นอะไรเลย
เจอผู้หญิงที่แสนจะเข้าใจนะคะ
เรายิ่งต้องดูแลเขาดีไม่ใช่เคยตัว
ปัญหาความรักของหลายคู่อะค่ะมักจะอยู่ที่ตรงนี้แหละ

การคุยกันและการรับฟังกันเธอไม่ชอบให้เป็นแบบนี้
ก็บอกกันตรงๆสิเพราะคิดว่าเรื่องแค่นี้คงจะเข้าใจ
แต่นั่นแหละค่ะบางคนนี่ไม่รู้คือไม่รู้จริงนะคะ
เคยเจอไหมฝ่ายหญิงงอนแทบตาย
ฝ่ายชายยังไม่รู้เลยอะค่ะว่าเดี๋ยวนี่โกรธหรือน้อยใจตรงไหน
เนี่ยมีเยอะแยะไปค่ะที่ฝ่ายหญิงงอนเองหายเอง
หรือแม้แต่งอนเองต้องเป็นฝ่ายกลับไปง้อผู้ชายเองก็มี
แรก ๆ พอไหวค่ะ แต่นานๆไปมันก็บั่นทอนความรู้สึกในใจกันได้
รักกันถึงต้องหมั่นสังเกตไงคะ
ผู้ชายบางคนถึงขั้นบ่นว่าหูผู้หญิงเข้าใจยากเหลือเกิน
เชื่อไหมบางทีไม่ต้องเข้าใจอะค่ะแค่ใส่ใจที่จะถามไถ่ก็ยังดีนะคะ
คือเธอเองเนี่ยการงอนการขี้น้อยใจ
ต้องยอมรับนะคะว่าการงอนหรือการน้อยใจเนี่ยใช้พลังเยอะมากนะ
งอนจะงี่เง่าหรืออะไรก็ตามที
และส่วนใหญ่ผู้หญิงมักจะงี่เง่ากับคนที่เราให้ความสำคัญ
และถ้าอีกฝ่ายมองว่าสิ่งที่เป็นอยู่นี้เป็นเรื่องไร้สาระ
คราวนี้จะยิ่งไปกันใหญ่เลยคิดถึงใจเขาใจเราค่ะ
เปรียบเทียบกันถ้าผู้หญิงของเราก็หยอดคนนั้นคนนี้ไปทั่ว
มองตาฉ่ำมองตาหวานบริหารเสน่ห์ทุกครั้งอยู่ตลอดเวลา
คนที่อยู่ข้างจะรู้สึกยังไงอะคะอยากให้แฟนเป็นแบบไหน
เราต้องทำแบบนั้นไม่อยากให้แฟนเป็นแบบไหน
เราก็ต้องไม่ทำแบบนั้นกับแฟนเรา สามปีที่เราเข้าใจผิด
ว่าเธอเข้าใจมาตลอด แต่เข้าใจไม่ได้แปลว่ายอมรับเสมอไปนะคะ
และการที่เธอไม่ถือสาก็ใช่ว่าเธอจะไม่รู้สึก
คืออันนี้ไม่ได้เข้าข้างผู้หญิงด้วยกันนะแต่อยากให้มองเห็นปัญหาในฐานะผู้หญิงอีกคน
มาช่วยคอนเฟิร์มแล้วกันว่าผู้หญิงเขารู้สึกแบบนี้ค่ะ
ต่อให้บอกว่าไม่เป็นไรหรอกพี่เขาก็เป็นแบบนี้แหละเขาอายุเยอะกว่าเรา
แต่ไม่มีใครสบายใจที่เห็นแฟนเรา มัวแต่หยอดคนอื่น ให้ความหวังคนอื่น
ต้องถามตัวเองเสมอว่าแล้วฉันยืนอยู่ตรงนี้ทำไม
อยู่ในฐานะไหนความรู้สึกแบบนี้ใครก็เป็นนะคะ
เขาพูดถึงเรื่องของการพยากรณ์อากาศนะคะเปรียบเทียบเรื่องดินฟ้าอากาศกับเรื่องความรัก
บทดีหลายๆตอนเลยมีคู่หนึ่งในเรื่องค่ะ
สามีอยู่ห่างจากภรรยาและลูกมา สิบสี่ ปี เพราะว่าต้องไปทำงานพยากรณ์อากาศที่ต่างจังหวัดนะคะ
คราวนี้สิบสี่ปีมันมีความห่างเหินอยู่แล้วล่ะ
พอได้เข้ามาทำงานในกรุงโซลพอได้กลับบ้าน อยู่ๆก็กลายเป็นคนแปลกหน้าของทั้งบ้าน
ภรรยาก็ทำให้บรรยากาศดูอึมครึม ลูกสาวในวัยรุ่นอันนี้หนักเข้าไปใหญ่เลยค่ะ
รู้สึกแปลกแยกไม่คุ้น
เวลามีพ่ออยู่ในบ้านกลายเป็นความอึดอัดทั้งที่รักกันนะคะ
ภรรยาก็คอยกระแนะกระแหน่ตลอดว่าเนี่ยมีสามีฉันก็เหมือนเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว
ฝ่ายชายก็ได้แต่บอกว่าเดี๋ยวเธอที่ต้องไปทำงานไกล
ก็เพราะส่งเสียที่บ้านไม่ใช่หรือเขาไม่เคยมีเรื่องนอกใจนอกกายเลยนะ
เป็นสามีที่ซื่อสัตว์ตลอดไม่ว่าต่อหน้าหรือรับหลัง
ทุกบาททุกสตางค์ก็ให้ครอบครัวเขาบกพร่องตรงไหนหรือ
คราวนี้พอมีบางซีนนะคะอยากจะเข้าไปช่วยภรรยาหยิบนั่นหยิบนี่ช่วยทำกับข้าว
ก็ทำข้าวของหล่นแตกจนภรรยาหงุดหงิด
ภรรยาก็หันมาบอกว่าไปนั่งนิ่งได้ไหม
เดินไปอยู่ตรงไหนเนี่ยมันดูเกะกะไง
คราวนี้สามียิ่งรู้สึกเลยว่าฉันควรอยู่ตรงไหนดี
จะเดินไปไหนมาไหนเหมือนไม่ใช่ที่ทางของตัวเอง
คือถ้ามองฝ่ายไหนฝ่ายนั้นก็ถูกอะค่ะ สามีก็พูดไม่ได้ผิดนะ
ภรรยาล่ะก็ควรจะน้อยใจไหมก็น้อยใจไง
มีเธอแล้วแต่ฉันต้องสู้ชีวิตมาสิบสี่ปีเหมือนกับที่ไม่มีพ่อบ้านเลย
แต่สามีก็ไม่ผิดนะก็เขาบอกแล้วไงว่าเขาส่งเงินมาตลอดและเขาไม่เคยนอกใจ
เห็นไหมคะเช่นเดียวกันมองจากข้างใครคนนั้นก็ไม่ผิด
แต่ถ้าสื่อสารและบอกกันดีมันจะง่ายกว่านี้
ที่สุดแล้วในเรื่องสามีไปนอนออฟฟิศค่ะละหกละเหินทั้งที่มีบ้านเป็นของตัวเอง
เพราะคิดแล้วว่าหรือกับชีวิตครอบครัวของเราอยู่กันห่างน่าจะมีความสุขกว่า
เอามาเล่าให้ฟังเพราะเรื่องที่ถามมามีความคล้ายกัน
เราเองอาจจะมองว่าการล้อเล่นหยอกเล่นกับใครมันไม่ผิดมากมายนี่นะ
มันผิดขนาดนั้นเลยหรือเราไม่รู้ไงคะว่าเธอใช้ความอดทนไปถึงขั้นไหนแล้ว
และคนสองคนอาจจะให้ความสำคัญในบางเรื่องไม่เหมือนกัน
อันนี้เราต้องยอมรับนะคะฉันคิดว่าไม่เห็นจะเป็นอะไร
อาจคิดว่าเนี่ยเรื่องใหญ่เชียวนะทำไมไม่รู้จักเลิก
ทำไมคิดเองไม่ได้ว่าควรหรือไม่ควรแต่ถ้ายังไม่หยุดรักกัน
ต้องไม่หยุดสื่อสารกันค่ะที่สำคัญนะคะ
ไม่มีใครได้ดั่งใจเราไปซะทุกอย่าง การสื่อสารจะลดระยะห่างระหว่างกัน
ทัศนคติและการใช้ชีวิตด้วยยังต้องพูดกันคุยกันอยู่เสมอ
เห็นถามมาสี่คำถามนะคะลองไล่ไปทีละข้อแล้วกันนะคะ
อย่างข้อแรกเลยที่ถามว่าผมผิดมากหรือ
ต้องแก้อะไรบ้างนอกจากแซวสาว เรื่องนี้ควรถามเธอค่ะ
บอกเลยว่าเราเองแย่มาก เรื่องแค่นี้ก็ไม่รู้ว่าอะไรควรหรือไม่ควร
ดันโชคดีนะเจอแฟนที่เข้าใจเรามากจนเราเหลิง
อยากให้เราเป็นแบบไหนบอกซิขอโทษที่ผ่านมาเราคิดน้อยไปหน่อย
ทำเธอเสียใจเรายังไม่รู้ตัวเลยเราขอโทษจากหัวใจ
ถ้าเธอยังให้โอกาสขอให้เรารู้ว่าพลาดตรงไหน
เราจะใช้โอกาสทั้งหมดที่มีอย่างดีที่สุด ต้องยอมรับกันแบบนี้ไปเลยตรงๆค่ะ
อย่าเพิ่งรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมอะทำไมไม่ยอมบอกกัน
ก็บอกสิว่าอยากได้แบบไหนเรื่องบางเรื่องเวลาร้องขอแล้วมันจุกคอจริงๆค่ะ
นะคะ ข้อต่อมาทำไมผู้หญิงมีอะไรไม่ชอบพูด
ผมก็เป็นคนเดาใจไม่เก่ง ก็ไม่ใช่ผู้หญิงทุกคนค่ะ
แล้วก็ไม่ใช่ผู้ชายทุกคนผู้ชายบางคนใส่ใจจะตาย
รู้สึกได้ทุกครั้งเมื่อมีสัญญาณผิดปกติไม่เห็นต้องเดาเก่งเลย
แค่เข้าใจให้ได้ว่าบางเรื่องอย่าลืมนะการร้องขอเขาก็เจ็บปวดเช่นกัน
เพราะเป็นเรื่องที่มันควรจะเข้าใจได้จะตาย
ว่าไม่ว่าจะเป็นใครจะเป็นแฟนแฟนผู้ชายหรือแฟนผู้หญิง
เราจะมีความสุขหรือเวลาที่แฟนแซวคนอื่นเป็นว่าเล่น
ยังโชว์ความเจ้าชู้โดยตลอดเวลายังบริหารเสน่ห์อย่างไม่หยุดยั้ง
ทั้งที่ก็ดันมีเราอยู่ข้างด้วยนะ
อย่าเพิ่งคิดว่าผู้หญิงทำไมไม่ชอบพูดผมเองก็เดาใจไม่เก่ง
ถ้าเป็นคนเจ้าชู้ระดับนี้เนี่ยน่าจะพอเดาใจได้แล้วพอสมควรนะคะ
ข้อสามค่ะ บอกว่าผมเป็นคนแบบนี้ตั้งแต่วันแรกที่คบเธอ
สรุปผมเปลี่ยนหรือเธอคาดหวังมากขึ้น ไม่มีอะไรเหมือนเดิมค่ะ
เป็นตั้งแต่วันแรกเธอเองก็คงอยากเห็นพัฒนาการ
ว่าเราจะเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นไหมวันแรกหยอดคนอื่นยังไง
ปีผ่านไปยังคงเหมือนเดิมแสดงว่าเราไม่เคยรู้สึกผิด
และยังคงคิดถึงหัวใจเธอน้อยไปหน่อย ยังคิดถึงหัวใจเธอน้อย
แบบเสมอต้นเสมอปลาย อย่าลืมค่ะ ไม่มีอะไรแน่นอน
ไม่มีอะไรเสมอไปเวลาเปลี่ยนทุกอย่างเปลี่ยน
จะเปลี่ยนให้ดีขึ้นหรือเปลี่ยนให้แย่ลง ความรักก็เหมือนกันค่ะ
รักมากขึ้นทุกวันก็มี รักน้อยลงทุกทีก็เยอะ
อย่าเพิ่งหาว่าเธอน่ะผิดฉันเป็นแบบนี้ตั้งแต่ต้น
คนค่ะไม่ใช่สิ่งของต้องมีการปรับเปลี่ยน
เพื่อความสุขในการอยู่ร่วมกันนั่นถึงเรียกว่าเป็นสิ่งปกติ
และถ้าเกิดว่าตั้งคำถามว่าตกลง ผมผิดหรือเธอคาดหวังมากเกินไป
เราเริ่มโยนความผิดให้อีกฝ่ายนะคะถ้าวันนี้อยากง้อเธอจริง
ยอมรับความผิดทุกอย่างที่เกิดขึ้นไม่มีใครหรอกค่ะ
คบกับแฟนมาสามปีแล้วก็เออเลิกเหอะเลิกเหอะ
ที่เธอจะพูดคำนี้ได้เธอก็คงเจ็บปวดไม่ใช่น้อย
และอย่าลืมว่าอย่างน้อยเธอยังให้ความหวังในประโยคที่บอกว่า
ลองไปคิดดูเองนะถ้ารู้ว่าตัวเองผิดตรงไหนแล้วค่อยมาคุยกัน
ถ้าไม่มองโลกในแง่ดีมากจนเกินไป ประโยคนี้อย่างน้อย
เธอได้เปิดหน้าต่างบานเล็กๆเอาไว้ยังไม่ถึงกับปิดโอกาสซะทีเดียวนะคะ
ถ้าจะติงนิดนึง น่าจะติงตรงน้องผู้หญิงหรือว่าใครก็ตามทีที่ฟังพอดแคสต์นี้อยู่นะคะ
คือไม่มีใครเข้าใจเราทุกอย่างอย่างที่เรารู้สึกหรอกค่ะ
มีอะไรถึงต้องพูดต้องบอกบางคนบอกว่ามองตาต้องรู้ใจแล้วสิ
โอ้ยวันนี้โลกมันซับซ้อนเยอะค่ะมีอะไรอยากขออะไรบอกตรง
มีคนเยอะมากอยากได้แต่ไม่กล้าขออยากรอแต่ก็ไม่กล้าหวัง
วันนี้ถ้าเราคบกันมาถึงขนาดนี้แล้วพูดเลยค่ะ
ถ้าบังเอิญว่าเธอทำไม่ได้อย่างที่เราขอค่อยตัดสินใจอีกที
ดีกว่าพยายามคิดแทนแล้วให้เหตุผลว่าทำไมเรื่องแค่นี้ถึงไม่รู้
แต่ถ้าพูดแล้วขอก็แล้วเขายังทำอันนี้จบเลย
ถือว่าเราส่งสัญญาณตลอดมาดีกว่าเขาพูดได้ว่า
เฮ้ยมีอะไรแล้วทำไมไม่บอกไม่อย่างนั้นเนี่ย
ถ้าสมมุตินะคะเราส่งสัญญาณตลอดมาแล้วนะแต่เขาไม่หันมามอง
อันนี้ต้องจบกันไปอย่างสมบูรณ์เลย อย่างเงียบๆนิ่งๆอะไรก็ได้ยังไงก็ได้
แล้วพอถึงวันหนึ่งเหมือนระเบิดเวลากดตู้มจบ
มันก็ดูไม่แฟร์กับหัวใจของคนที่อยู่ใกล้ๆเรานะถ้ามองดูอีกมุมหนึ่งนะคะ
และสุดท้ายค่ะอยากให้ช่วยง้อ อะง้อให้หน่อยก็ได้
และจริงๆเวลาจะง้อใครไม่มีใครอยากให้คนอื่นง้อแทน
เขาอยากได้ยินเสียงแฟนเขานั่นแหละคนอื่นแค่กองเชียร์ค่ะ
แต่ได้แต่หวังว่าถ้าน้องฟังอยู่มีผู้ชายคนนึง
วางทิ้งฟอร์มและศักดิ์ศรีทุกอย่างในโลกค่ะ
เพื่อจะมีน้องเดินข้างเขาต่อไปในชีวิต
ถ้าสิ่งที่ผ่านมาคือความผิดพลาดที่เขาไม่ได้ตั้งใจ
น้องยังคิดว่ายังรักเขามากพอจะให้โอกาสเขาแก้ตัวต่อไหม

ถึงมีบางครั้งที่เราเผลอทำร้ายหัวใจคนที่เรารักแบบไม่รู้ตัว
ครั้งนี้ก็เช่นกันค่ะยังไม่ต้องถึงขั้นแต่งงาน
แต่ขอโอกาสได้ใช้เวลาต่อจากนี้จากคนผิดที่เพิ่งรู้ตัวได้ไหมคะ

เออ อันนี้ช่วยง้อแล้วนะคะ
ขอให้ยังมีความรักที่ให้กันมากพอที่จะต่อเวลาได้ใช้โอกาสระหว่างกัน
ขอบคุณที่ส่งเรื่องราวตัวเองเข้ามาเป็นบทเรียนให้กับหลายคนนะคะ
และในที่สุดค่ะยังคงยืนยันมีอะไรถามเลยตรง
คุยกันตรงๆความรักเป็นเรื่องคนสองคน
อยากแก้ปัญหาความรักต้องร่วมมือกันแก้ทั้งสองคน

ไม่ต้องคิดแทนไม่ต้องรู้สึกว่าโถทำไมเรื่องแค่นี้คิดไม่ออก
เพราะบางคนคิดไม่ออกจริง
ดูแลหัวใจและดูแลร่างกายให้แข็งแรงค่ะ
ช่วงนี้พวกเราเจอเรื่องที่ทำให้เราเปราะบางเยอะมาก
เรื่องจากน้ำมันแพงปัญหาสงครามปัญหาโควิด
และยังตามติดชีวิตของน้องแตงโมหลังจากที่น้องจากไป

บางทีเราดูในสิ่งเหล่านี้มันก็จะเกิดการเอาอารมณ์และเอาหัวใจเข้าไปผูก
แต่นั่นแหละค่ะทุกสิ่งทุกอย่างทำให้เราเปราะบางมากขึ้น
ถ้าบังเอิญว่าเราเปราะบางจนกระทั่งรับมือกับเรื่องของตัวเองไม่ไหว
How to รัก รักอย่างไรที่จะใช้หัวและใจไปพร้อมๆกันกับดีเจพี่อ้อยนภาพร